คนนี้ดีกว่านะคะหนุ่มเชนนัทวัฒน์ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นนุ่มเชนธวัฒน์สัน

แล้วปรากฏว่าชีวิตเนี่ยมันพลิกเลย
เหมือนใส่รองเท้าแล้วบอกว่าเดินน้ำท่วมแล้วลื่น

เอาพี่นะคะคุณผู้ชมค่ะชีวิตพลิกเลย
จากธุรกิจล่มงานหายกลายเป็นอุ้ยปังนะ

และนับดูตอนนี้ค่ะเชนก็มีละครทั้งหมดห้าเรื่องนะ
ส่วนธุรกิจร้านอาหารที่เคยเจ๊งก็เทค่ะ
หันมาทำเสื้อสกรีนขายแบบเท่คูล
พร้อมมาลุยธุรกิจนะคะไม้ด่างเก๋ด้วยกันละกัน
คือเขามีหลากหลายธุรกิจนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องลูกค่ะตอนนี้ทั้งเชนแล้วก็แพลร์ค่ะเริ่มคิดหนักแล้ว
เพราะว่าบวกลบคูณหาแล้วค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ
การเลี้ยงลูกเนี่ยเฮ้ยมันหลายสิบล้านอยู่เหมือนกันนะ
แต่เชนค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าอะไรก็ไม่แน่ปุ๊บปั๊บเนี่ยอาจจะแบบรับโชคเลยก็ได้
มีลูกสักคนสองคนเออมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ไปฟังเสียงหนุ่มเชนกันหน่อยนึงค่ะ

จำไม่ได้อะจำไม่ได้อันนี้แฟนเป็นคนเลือกให้
เรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องแบบคือมันล้มหมดเลยอะ
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ โอ้โหชีวิตมัน เอาจริงๆตอนนั้นถ้าไม่มีแพลอยู่ข้างๆคือ ล้มพอสมควรเลย

จริงเหมือนเดิมครับมีความสุขมากกว่าเดิมรักกันมากกว่าเดิม
ผมพูดหลายรอบแล้วว่า เราอยู่กันก่อนแต่ง เพราะเราก็แก่แล้วอ่
ลูกหนึ่งคน ต้องมีเงินจนเขาเรียนจบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้าน หลายๆ คนที่มีลูกแล้วเขาจะบอกว่ามีเดี๋ยวก็ทำได้
เนี่ยพอคุณเชนพูดปุ๊บลูกหนึ่งคนกว่าจะเรียนจบประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน คำนวณไม่ไหวนะ
คุณสองคนยังไม่เครียดเท่าดิฉันนี่ยังไม่มีไม่ต้องเครียด

ไม่เป็นไรค่ะ เจ้าภาพว่างจ้างได้ค่ะ